ดูเรื่องของโควิดสิบเก้าหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีผู้ที่บอกว่าติดโควิดนะฮะ
ถ้าในแวดวงการเมืองคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊กนะครับแจ้งข่าว
คุณธนทรบอกว่าเมื่อวานนี้สามมกราคมนะฮะ

แล้วก็กักตัวและตรวจโควิดตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข
เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาผลออกมาเป็นบวก
ทำให้ณขณะนี้อยู่ในระหว่างการกักตัวตามมาตรการของรัฐบาล
และปฏิบัติตัวภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด
สภาพร่างกายไม่มีอาการใดสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดี
ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
คุณธนทรแจ้งข่าวว่าติดโควิดนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังลำไยหายทองคำ

คือลำไยเนี่ยบอกว่า เนื่องจากทีมงานเราเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตเขาดาวน์
หลังจากนั้นมีคนในวงน้องชายแล้วก็มือเบสมีอาการเป็นหวัด
จึงได้ทำการตรวจโควิดผลออกมาเป็นบวกติดเชื้อ
หลังจากนั้นทีมงานแดนเซอร์ช่างแต่งหน้านักดนตรี
ก็เลยรีบไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
วันนี้ผลของลำไยออกมาเป็นบวก
คือคือติดโควิดสิบเก้าก็เข้ารักษาอาการตามมาตรการต่างแล้ว
แล้วก็ขอกราบขอโทษเจ้าภาพจากงานต่างด้วย
ลำไยหายทองคำก็ถ้าตามข้อมูล
ก็คือไปงานเขาดาวน์นะที่หาดจอมเทียนพัทยา
แล้วก็มีไปโชว์ตัวร้องเพลงที่วัดท่ากระดานที่บังละมุงชนบุรีด้วย
เดี๋ยวยังไงก็รอฟังทำลงไทม์ไลน์อะไรกันต่อไปกันแล้วกัน
ที่ชนบุรีสำคัญนะคะเรื่องของโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้
คุณผู้ชมอยากให้ดูภาพนี้ค่ะ
ประกาศตามหาสองนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย

คนนี้นะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
โพสต์ตามหาสองคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่พบเห็นติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังด้วยนะคะ
เรามีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตรวจหาเชื้อครั้งแรกลบ

ก็มีการประสานสถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย
ให้ติดต่อนักท่องเที่ยวสองคนนี้
ให้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังนะคะ

แต่ปัญหาคือไม่รอแล้วไม่รอแล้วปล่อยออกมาได้ยังไง
นั่นน่ะสิ เดินออกไปง่ายได้ยังไง
ต้องขึ้นรถไปต่อด้วยล่ะ ใช่ไหม ใช่